หรือว่าระดมทุนช่วยเหลือน้ำท่วมของพี่น้องชาวอุบลนะ
ระดมทุนรวมเงินไปเนี่ยตั้งสี่ร้อยกว่าล้านใช่ไหมคุณ
พี่บินบรือฤทธิ์ย้ำแล้วย้ำอีกนะคุณผู้ชมบอกว่าจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์แบบโปร่งใส
ให้ถึงมือพี่น้องที่เดือดร้อนมากที่สุด
แต่ก็ยังไม่วายค่ะมีคนมาขู่พี่บินเยอะมาก
ขู่ว่าให้ระวังเรื่องของภาษีย้อนหลังนะ
พี่บินถึงกับเอ่ยปากเลยบอกว่าโอ้โหขอกราบเลยนะ
อย่าทำร้ายกันเลยเพราะสักสลึงก็ไม่เคยคิดจะเอาเข้ากระเป๋าตัวเองเลย
ไม่อยากจะเก็บไว้เลยพยายามที่จะทำประโยชน์ให้มากที่สุด
เพราะหนึ่งเพราะผมไม่รู้อนาคตข้างหน้า
เรื่องสรรพากรจะมาเล่นผมไหม
ผมกลัวมากเพราะหลายคนแบบขู่ผมเหลือเกินเนี่ยระวังนะ
เห็นเขาบอกพูดปากเปล่าบอกว่ารับรองไม่เสียผสมภาษี
เงินรายได้นี่ไม่ใช่รายได้ของบินเป็นการทำบุญ
แล้วก็ปิดบัญชีก็ผ่านมาคุณผ่าน
แต่มีคนบอกว่าไม่แน่นะครับ สองสาม ปีอาจจะย้อนกลับมาหาเรา
ผมกราบนะครับขอไหว้นะครับอย่าทำอย่างนั้นกับผมเลยนะครับ
ผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกับผม
ใครจะไปรู้ว่า อยู่ๆไม่ถึงอาทิตย์มีเงินสี่ร้อยกว่าล้านเข้ามาหาผมอะ
ผมกราบครับอย่ามาอย่ามาทำร้ายผมเลยนะครับ
ผมไม่มีรับรองแม้แต่สลึงเดียวบาทเดียวผมก็ไม่คิดที่จะเอาเงินมาเข้าในกระเป๋าผมเลยครับ
เออไม่ต้องมาขู่แล้วพี่บินขอร้องขนาดนี้แล้วว่าใครจะไปคิดอยู่ดีอาทิตย์หนึ่งมีเงินเข้ามาสี่ร้อยล้าน
แต่คือเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้เข้าตัวเองเลยนะ
อย่างที่เห็นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเห็นอกเห็นใจกันเนาะ
ใช่อย่าบรรทอนกันเลยนะคะคนทำดีเราก็ต้องชื่นชมนะ